คุณผู้ชมมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะได้มีการแชร์คลิปกันในโลกโซเชียลนะคะ
มีเหตุการณ์ที่กลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้าย
แต่เป็นลักษณะที่ว่ากลุ่มวัยรุ่นมีสองกลุ่มนะ
เขาก็ไปเที่ยวเป็นงานมหากรรมรถแห่ที่จังหวัดบุรีรำ
ตอนที่กำลังจะกลับเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันกลับ
กลุ่มของผู้ตายเนี่ยค่ะมีอยู่สักประมาณยี่สิบคน
กลุ่มที่มาทำร้ายเนี่ยมีอยู่ประมาณหกสิบคน
แล้วก็ไล่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กัน
แต่คนที่เสียชีวิตเนี่ยเหมือนกับนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อน
แล้วร่วงตกลงมาแล้ววิ่งหนีหนีไม่ทัน

หลังจากนั้นเลยโดนรุมอยู่คนเดียวอะค่ะ

เขาก็หนีหนีไปแล้วก็ไปแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจให้มาแต่ตอนตำรวจไปถึงเนี่ย
หายใจรวยรินแล้วสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ

แล้วในคลิปมันเยอะแบบนี้ค่ะ

ลองไปดูคลิปเหตุการณ์นี้นะคะ เนี่ยค่ะครับ
เป็นกล้องวงจรปิดนะคะคุณผู้ชม
เกิดขึ้นที่อำเภอพุทธไทยสงศ์จังหวัดบุรีรำ
กลางดึกของวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา

มีทั้งไม้มีทั้งมีด
รุมฟันแล้วก็กระหน่ำแทงนายสุภาชัย
ภูแบ่งไม้อายุยี่สิบปี

พฤติกรรมแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยอะ
ถืออาวุธกันมาคนละไม้คนละมือแบบนี้

แผลที่ตัวนายสุภาชัยเนี่ยนะ

ที่หัวโดนฟันจนกระโหลกยุบสมองไหลอะ โอ้โห

นายสุภาชัยเขาไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ

แล้วก็มีปัญหาเหมือนกับเป็นวัยรุ่นหลายกลุ่มเขาไปเที่ยวกันแล้วเขาก็คำเมนต์กัน

คุณแม่เนี่ยบอกว่าได้มีการชาปนกิจศพนายสุภาชัยไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
บรรยากาศเศร้ามากคุณแม่บอกว่าเสียใจมากค่ะ
ก็มีญาติมีเพื่อนไปร่วมส่งดวงวิญญาณสู่สุขตินะคะ
แต่คุณแม่บอกว่าติดใจการทำงานของตำรวจนะคะ

เพราะว่าดูจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยมันเห็นหน้าชัดอะ

แต่จับคนร้ายได้แค่คนเดียวทำไมมันเป็นแบบนั้น
เดี๋ยวตำรวจเข้ามาชี้แจงนะคะว่าตกลงแล้วจับคนร้ายได้กี่คน

แต่เราพาคุณผู้ชมไปย้อนดูเหตุการณ์กันหน่อย

คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพลำดับเหตุการณ์ได้ชัดเจนมากขึ้น
ผู้ตายกับเพื่อนประมาณยี่สิบคนค่ะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์กันไปสิบคันกลับบ้านนะคะ
คือเขาไปเที่ยวงานมหากรรมรถแห่
ที่อำเภอพุทธไทยสงศ์จังหวัดบุรีรำช่วงเที่ยงคืน
เที่ยวงานเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันกลับบ้าน
ระหว่างทางนี่ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นแบบนี้เลย
ดักรออยู่สองข้างถนนแบบนี้ค่ะ โอ้โห
คนมอเตอร์ไซค์สามสิบคัน

ไปดักรอตีอะเนี่ย
พอกลุ่มของนายสุภาชัยกลุ่มของผู้ตายเห็นวัยรุ่น
ดักรอกันแบบนี้มอเตอร์ไซค์สามสิบคันแบบนี้
เขาก็วกรถกลับหนีเลยค่ะ
แต่รถคันที่นายสุภาชัยนั่งเนี่ยซ้อนสาม

จากนั้นเนี่ยนายสุภาชัยกับเพื่อนอีกคนที่ซ้อนท้ายมา
กระโดดลงจากมอเตอร์ไซค์
เพื่อให้รถหมุนตัวแล้วก็วกกลับแล้วก็หนีไป

จะได้ง่ายกระโดดลงมาก่อนแล้วค่อยกระโดดขึ้นไปใหม่
นึกออกมาให้เขากลับรถได้ง่าย

เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยกระโดดขึ้นทัน
แต่นายสุภาชัยกระโดดขึ้นไม่ทัน

เนี่ย แล้วรถของเพื่อนก็เลยขับไปเลยอะค่ะ

ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เพื่อนขี่หนีกันไปหมดแล้วอะ

ไปได้สักประมาณสองร้อยเมตรบนถนนนะคะ
อยู่บริเวณร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
จังหวะนี้คนที่มาเที่ยวงานด้วยกันอีกคนนึง
เขาเห็นว่านายสุภาชัยอยู่ในอันตราย

แล้วก็เห็นว่าแบบนี้นายสุประชัยแย่แน่

แต่ว่าจังหวะที่เขามีเพื่อนมาช่วย

นายสุภาชัยจะกระโดดขึ้นรถ

ฟันกลางตัวของนายสุภาชัยเลย

คนที่มาช่วยไม่ทันตกลงมาจากมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ

คนขี่มอเตอร์ไซค์มาช่วยเขาก็หนี

คุณผู้ชมพอนายสุประชัยพลัดตกลงมาจากมอเตอร์ไซค์

วิ่งหนีก็วิ่งไม่ค่อยไหวแล้วอะค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะ

ไร้ซึ่งความความ

ดูเหตุการณ์นี้แล้วจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะ
ถึงเวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย
เพื่อนที่ว่ารักกันนักกันหนาเนี่ยมันทิ้งนะ
ทุกคนก็เอาชีวิตตัวเองรอดอะเนาะ
ใช่ ก็หนีอะเนี่ยค่ะ
แต่เพื่อนก็บอกว่าที่หนีไปก็ไปแจ้งตำรวจให้
คือก็เข้าใจว่าไปแจ้งตำรวจ
แต่ว่า คือเพื่อนของคุณคนเดียวอยู่ในกลุ่มแบบสี่สิบห้าสิบคนอะ
ก็เลยส่งนักข่าวของเราไปตามเรื่องนี้ค่ะ
คุณผู้ชมตินะคะกิติศักดิ์
วีรชัยเจริญสุขนักข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไป
ไปที่อำเภอพุทธไทยสงศ์จังหวัดบุรีรำนะคะ
จุดเกิดเหตุนะคะที่นายสุภาชัยถูกรุมตีถูกรุมฟันจนเสียชีวิตนะคะ
เป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะบริเวณตรงนี้ล่ะ
ยังมีคราบเลือดอยู่เลยคุณผู้ชมที่พื้นที่กำแพงนะคะ
เจ้าของร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าบอกว่าต้องนำลูกมะกรูดผ่าครึ่งอะ
มาวางเอาไว้เพื่อดับกลิ่นคาวเลือด
ยังมีคราบเลือดยังมีกลิ่นคาวเลือดอยู่เลยอะค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าคืนเกิดเหตุไม่เห็นเหตุการณ์นะ
ตัวเองนอนอยู่ในบ้านแต่ได้ยินเสียงปืน
ได้ยินเสียงปืนอยู่ห้านัดนะคะ
ซึ่งจุดที่นายสุภาชัยถูกทำร้าย
กล้องวงจรปิดของร้านบันทึกภาพเอาไว้ได้ ครับ
เมื่อช่วงกลางดึก สิบหก กันยายนที่ผ่านมานายสุประชัย
ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายแล้วก็วิ่งหนีไปหน้าร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ล้มทีนี้ถูกรุมเลยนะคะ
หลังจากนั้นพอรุมนายสุภาชัยเสร็จแล้วเนี่ย

ตินักข่าวของเราไปต่อที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำ
เป็นบ้านของนายสุภาชัยผู้เสียชีวิตนะคะไปคุยกับคุณแม่ค่ะ
คุณแม่พันนีเรืองภัยศาลก็คุยกับนักข่าวของเราทั้งน้ำตานะคะ
บอกว่านายสุภาชัยหรือจรเป็นลูกชายคนกลาง
เป็นคนนิสัยดีเป็นที่รักของชาวบ้านและเพื่อน
แล้วลูกชายเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวนะ
คือคุณแม่เลิกกับอดีตสามีไปนะคะ
นายสุภาชัยลูกชายเนี่ยก็เรียนจบมสาม
ก็หาเงินเลี้ยงครอบครัวตลอดแต่ว่าใฝ่เรียน
ก็เลยเรียนเป็นลักษณะของการศึกษานอกโรงเรียนเพิ่มเติมค่ะ
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยหาเงินช่วยแม่
วันเกิดเหตุเนี่ยลูกชายบอกว่า ให้แม่ทำกับข้าวให้กินหน่อย
แม่ก็ทำให้แต่ลูกชายยังไม่ทันได้กิน
ก็บอกว่าเพื่อนชวนไปเที่ยวงานรถแห่ที่อำเภอพุทธไทยสงศ์
ไปเที่ยวกับเพื่อนนะก็ไปเที่ยวกับเพื่อนก่อน
พอตอนดึกปุ๊บแม่บอกว่าโทรศัพท์โทรมา
บอกว่าลูกชายถูกวัยรุ่นใช้มีดฟันอยู่โรงพยาบาล
แม่ก็รีบไปสุดท้ายเนี่ยทางโรงพยาบาลบอกว่า

คุณแม่บอกว่าพอไปดูศพลูกนะ
ยิ่งเสียใจหนักมากเพราะว่าสภาพร่างกายของลูก
แผลเต็มตัวไปหมดนะคะ
แม่บอกโกรธมากแค้นมากคนที่มาทำร้ายลูกของแม่นะคะ
เหมือนกับเห็นชีวิตคนเป็นผักปลา
อยากทำอะไรก็ทำทำร้ายกันได้ขนาดนี้
แล้วหลังเกิดเรื่องตำรวจจับคนก่อเหตุได้คนเดียว
แล้วคนนั้นก็ยังเป็นเยาวชนซะอีก
ทั้งทั้งที่ภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นอยู่
ว่าคนก่อเหตุมันมีตั้งหลายคนเห็นหน้าก็ชัดขนาดนั้นนะคะ
คุณแม่ก็เลยบอกว่าอยากให้ตำรวจให้ความเป็นธรรม
นำตัวคนก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
โรงพยาบาล แล้วก็ รอรถพี่สาวมาจากฝั่งนู้นบางประหลัดมารับไปไปดูที่โรงพยาบาล พอไปเจอลูกแค่นั้นแหละค่ะคุณหมอเดินออกมาบอกว่า
คนที่ถูกฟันไหมจ้ะก็เลยบอกอย่างนี้เขาบอกว่า น้อง เสียชีวิตแล้วค่ะทนพิษบาดแผลไม่ไหว คนที่
มันฆ่ามันทำได้ไงมันทำ เหมือนผักเหมือนปลาเลย
เห็นสภาพศพลูกก็รับไม่ได้เลยค่ะ
โดนฟันโดนตรงหัวเนี่ยก็ตรงไหล่
นี่เป็นแผลเวอะเลยไม่ได้เย็บด้วยค่ะ

ไม่มีแต่เขาโทรไปหาแฟนเขา

เขาเป็นห่วงแม่เป็นห่วงแม่มากเขาบอกอย่างนี้
ทุกวันนี้เป็นห่วงแต่แม่เขาบอกอย่างนี้
จากเรื่องสภาพศพของลูกชายแล้วนะ
ผมเชื่อว่าทันทีที่คุณแม่ได้เห็นภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย

ญาติพี่น้องของผู้ตายได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย

สุดนะเพราะว่าถูกรุมกระหน่ำไม่ยั้งเลยนะ

ก็คุณแม่ของผู้ตายบอกว่าหลังจากเกิดเหตุนะครับ
ตำรวจก็จับคนก่อเหตุได้คนเดียวเท่านั้น

ก็เห็นคนที่ก่อเหตุหลายคน
ก็เลยอยากให้ตำรวจให้ความเป็นธรรม
ติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ

คดีให้ กลัวแต่น้องตายฟรี ก็ภาพมันชัดเจนแต่จับอะไรไม่ได้จับได้แต่เด็กเยาวชนจับได้แต่เด็ก เดี๋ยวมาฟังทางกลุ่มเพื่อนของผู้เสียชีวิตหน่อยนะครับ

วันเกิดเหตุเขาได้ไปรวมตัวกัน
เพื่อจะไปเที่ยวงานแห่รถเครื่องเสียงที่อำเภอพุทธไทยส่งนะครับ

ก็เจอกลุ่มวัยรุ่นหกสิบกว่าคน
จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างทางสองฝั่ง

ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์

เนื่องจากเห็นว่าเพื่อนตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย
ตัวเขาขี่ย้อนมาพร้อมกับแฟนสาวนะ
ขณะที่ผู้ตายกำลังจะกระโดดขึ้นรถ
เป็นจังหวะเดียวกับที่วัยรุ่นอีกฝ่าย

ตัวเขาก็ต้องขี่รถหนีเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับ
แล้วก็รีบไปแจ้งตำรวจ

พอมาถึงก็พบว่านายสุประชัย

ร่างกายก็มีบาดแผลถูกฟันทั้งร่างเลย

แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไง
แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมวัยรุ่นอีกฝ่าย

ทั้งที่ตอนไปเที่ยวงานพวกเขายืนยันว่า
เขาไม่มีเรื่องกับใครเลยนะ ผมก็เพิ่งเลี้ยวรถเข้าไปก็ไปเห็นเพื่อนโดนไล่มาผมก็เข้าไปรับ แล้วแกก็กระโดดขึ้นรถนั่ง
ฟันเขาตกลงไปเนี่ย แล้วเรากลับมาดู กลับมาดู ไปแจ้งความก่อนแล้วผมก็กลับมาดูก็รับก็เห็นรถตำรวจวิ่งมาผมก็เลยออกไปเรียกเขาให้พาไปโรงพยาบาลเนี่ย
สภาพจรเป็นไงภาพก็นอนไม่มีสติ

พอไปถึงในบ้านก็หมดสติ
บาดแผล บาดแผลก็มีตามหัวตามหน้าตามหัวได้ครับ เรา
พวกกลุ่มของพวกจรที่ไปเที่ยวงานกันเนี่ย
เคยได้ไปได้ไปมีเรื่องคำเมนต์

ยืนยันไหม ยืนยันได้ครับ ก็ออกมากินเบียร์หน้างาน
ไม่ได้เข้าไปในงานนะครับ ได้มีการตอนนั่งกินเบียร์ได้มีการส่งเสียง
โวยวายจนทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจหรือเปล่า?
ไม่ไม่นะไม่น่าจะมีครับก็มีแต่เพื่อนรู้จักกัน
พวกเรียนมัธยมด้วยกัน อืม แล้วคาดว่าสาเหตุที่เขามา
รุมทำร้ายเนี่ยทำร้ายดักทำร้ายกลุ่มเราเนี่ยเพราะอะไร
ไม่รู้เลยครับ เคยเห็นหน้าหรือคุ้นหน้า
กลุ่มคนพวกนี้ไหมไม่ครับผมก็เพิ่งมาจากกรุงเทพเหมือนกัน
มาสอบกรสน ทีนี้นะคะตำรวจก็ต้องออกมาตอบแล้วค่ะ
ว่าตกลงแล้วจับตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุได้กี่คนกันแน่
เพราะคุณแม่ของนายสุภาชัยผู้เสียชีวิตบอกว่า
ตำรวจบอกจับได้แค่คนเดียว แล้วเป็นเยาวชนอีกด้วยเนี่ย ครับ
พนักงานสอบสวนสพพุทธไทยสงฆ์บอกว่าตอนนี้
จับคนที่ก่อเหตุได้แล้วห้าคนค่ะ เป็นเยาวชนสี่คน
ส่วนอีกคนนึงคือนายพาคินลาสองชัยอายุ ยี่สิบ ปี
ในส่วนของสี่เยาวชนก็แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น ส่วนนายพาคินแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ในส่วนของเยาวชนก็นำตัวไปฝากขังศาลเยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์ นายภาคินรับสารภาพ
หลังจากนี้ก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ ก็จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์ต่อไปครับ
ส่วนคนก่อเหตุที่เหลือ กำลังอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ จากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย
มันมากกว่าห้าคนแน่ นะ ตำรวจแถวนั้นเห็นคนในกล้องวงจรปิดเนี่ยก็รู้แล้ว แน่ค่ะ อืม
ว่าอ๋อนี่อยู่ชุมชนไหนหมู่บ้านไหนแก๊งไหนกลุ่มไหนอะไรยังไงนะฮะ
คือนักเลงจริงเนี่ยเขาเขาไม่รุมกันขนาดนี้อืม
ทำร้ายกันจนตายโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งแบบมือเปล่าไม่มีทางสู้อะไรเลย นะ นะคะ
อีกมุมหนึ่งก็เขาก็จะไม่ทิ้งเพื่อน นะ ไม่ได้สนับสนุนให้ไปยุกัน
ไปตีอะไรกันนะครับแต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ